ไปดูคดีที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับ
ฟาร์มเห็ดคนหนึ่งได้ยิงเพื่อนสาวคนสนิท
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ยิงตัวตายเพื่อหนีความผิดนะครับ
แต่ว่ามีปมที่น่าสงสัยมากเพิ่มขึ้นกว่านั้น
ก็คือภรรยาของชายคนนี้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย

เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ นายสุพันธ์ขันทวงศ์คนงานฟาร์มเห็ดใช้ปืนยิงนางสุภารักษ์เชื้อกลางใหญ่สาวคนสนิทซึ่งเป็นน้องสาวเจ้าของฟาร์มเห็ดบาดเจ็บสาหัสก่อนใช้ปืนยิงตัวเองตายคาบ้านพักในฟาร์มเห็ดธนสิริฟาร์มบ้านโนนวารีอำเภอบ้านผือจัง
ขณะที่นางยุวดีขันทวงศ์ภรรยาผู้ตายได้หายตัวไปก่อนเกิดเหตุ โดยทางญาติคาดว่าเสียชีวิตด้วยฝีมือนายสุพรรณสามี
ด้านพ่อและแม่นายสุพรรณเล่าทั้งน้ำตาว่า
ก่อนเกิดเหตุลูกชายไปขนไม้ให้ฟาร์มเห็ดที่จังหวัดบึงกาล
แต่ได้โทรศัพท์ให้กลับมาเคลียร์กัน
เพราะตามหานางยุวดีลูกสะพ้ายไม่เจอ
คิดว่าลูกชายฆาตกรรมภรรยาตัวเองแล้ว

นางสุพรรณได้ไปกราบขอขมาพ่อกับแม่ที่บ้าน
บอกว่าผิดพลาดไปแล้วขอให้ให้อภัย
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นคนสร้างเองจะแก้ปัญหาเอง
ซึ่งพ่อกับแม่ก็ไม่ทราบว่าทำอะไรผิดพลาด
พร้อมเผยว่ารู้สึกเป็นห่วงนางยุวดีลูกสะพ้ายเป็นอย่างมาก
ที่ผ่านมาลูกชายต้องการจะหย่ากับภรรยาแต่ก็ห้ามไว้
ถ้าลูกชายอยากไปอยู่กับนางสุภารักษ์ก็ไป

เพราะพ่อกับแม่รักลูกสะพ้ายคนนี้มาก
จากนั้นผู้ตายก็ไปหานางสุภารักษ
และยิงนางสุภารักษ์บาดเจ็บและยิงตัวตาย
ขณะที่นายลือชัยมัธวาสพี่เขยนายสุพรรณเผยด้วยว่า
ทางญาติได้ไปพบหมอดูให้ตรวจดวงชะตา
ก็ยืนยันว่านางยุวดีเสียชีวิตแล้ว
ศพถูกฝังไว้ใกล้กับหนองน้ำ
ซึ่งญาติและตำรวจได้ออกตามหาก็ยังไม่พบ
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นคาดว่านายสุพรรณ
ถูกบีบจากทั้งสองฝ่าย คือฝ่ายคิดคนใหม่

ส่วนภรรยาก็ไม่ยอมจนเกิดเหตุสลดขึ้น ลุงคิดว่า ในหัวใจของลุงนี่ก็ลุงก็คิดว่ามันบีบทั้งสองกำสองฝ่ายแหละเมียใหญ่กับเมียน้อยบีบแก คือเมียนั่นก็ต้อง
ด้านตำรวจเปิดเผยว่านายสุพรรณกับภรรยา
ไม่มีบุตรด้วยกันมีบ้านอยู่ใกล้ฟาร์มเห็ด
หลังจากนายสุพรรณหันไปคบกับนางสุภลักษณ์
ทำให้ทะเลาะมีปากเสียงกันกับภรรยาเป็นประจำ

ญาติเล่าว่านายสุพรรณได้ขอหย่ากับนางยุวดี

ก่อนเกิดเหตุนายสุพรรณได้บอกญาติว่า

โดยไม่ทราบว่ามอบตัวเพราะสาเหตุใด
แต่กลับมาก่อเหตุยิงนางสุภาลักษณ์ก่อนยิงตัวเองตาย
ส่วนกรณีการหายตัวไปของนางยุวดี

ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหาศพ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน